หลังจากที่หมอเข้าไปแล้วประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
คือเอาเป็นว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาก็ตามกันหลายฝ่าย

ในขณะที่เราก็รอดูว่าลูกเราจะเป็นยังไงลูกชายเรา
เขาก็ยังชุลมุนวุ่นวายกับการพยายามใส่อะไรต่างให้เด็กเนี่ยหายใจได้
เพราะบอกปอดเนี่ยโอ้โหฝ้าอะไรขึ้นเยอะเลย
แล้วสุดท้ายยังไงถึงต้องย้ายโรงพยาบาล
คือเขาเดินออกมาแจ้งเราอะค่ะ

เดินออกมาแจ้งเราว่าคุณพ่อคุณแม่คะ

น้องอะค่ะมีเลือดออกจากภายในจำนวนมาก
จากที่ปอดเป็นฝ้าทีนี้เลือดออกภายในเหรอ

น้องมีเลือดออกจากภายในเป็นจำนวนมาก
ทีนี้เราอุปกรณ์

เพราะว่าอุปกรณ์เรามันไม่เพียงพอ

มันไอ้ที่มีอยู่ก็เอาไปซ่อมยังซ่อมไม่เสร็จ
แล้วไอ้เลือดออกภายในจำนวนมากเนี่ยเพราะอะไรฮะคุณหมอบอกไหมฮะ

บอกแค่ว่าตอนนี้มีเลือดออกภายใน เนี่ยร่างกายช่องท้องเนี่ยจำนวนมาก
ขอส่งต่อโรงพยาบาลอย่างนี้หรอ
ใช่ครับ ใช่ค่ะ เราก็

ตอนนั้นเราก็แบบทำอะไรไม่ถูกอะค่ะ
แล้วก็บอกว่าค่ะส่งต่อก็ส่งต่อ
ทีนี้เขาก็หายเข้าไปข้างในสักพักนึง
พยาบาลก็วุ่นวายดูวุ่นดูวิ่งวุ่นลงชั้นนั้นไปชั้นนี้จน
เหมือนห้องนั้นเครื่องมือไม่พร้อมด้วย
คือตามที่ผมนั่งนั่งดูครับเพราะว่าพยาบาลแต่ละคน
แต่ตอนที่คุณหมอมาบอกก็คือหมอก็บอกว่าต้องย้ายเพราะเครื่องมือไม่

คือโทรยืมห้องนู้นโทรขอยืมห้องนี้อะไรอย่างนี้
สุดท้ายก็คือส่งต่อไปโรงพยาบาลร้อยเอ็ด
คือเราอะค่ะถามว่าเนี่ยค่ะมันมันผ่านมานานแล้ว

เราถามว่าแล้วเมื่อไหร่จะย้ายลูกเราสักทีคะเห็นบอกว่าจะย้ายไปตั้งนานแล้ว
เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้คุณพ่อค่ะไปมัดจำค่าใช้จ่ายไว้ก่อนนะคะ
ซึ่งตอนนั้นเราก็ ต้องไปทำเรื่องเอกใจค่ารักษาไว้ก่อน
ใช่เราก็เอกใจอยู่เนื่องจากลูกเรามีประกันค่ะ
แต่ว่าเราก็ยินดีที่จะไปจ่ายคุณพ่อเขาก็ลงไปจ่ายเงินข้างล่างขึ้นมา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้ไล่กันต่อเรื่องเรื่องที่เราไปยื่นข้อเรียกร้อง
เอาเป็นว่าน้องได้ย้ายตอนกี่โมงฮะ

โดยรถของโรงพยาบาลเอกชนตรงนี้
ส่งที่โรงพยาบาลจังหวัดร้อยเอ็ดคุณ

ไปถึงโรงพยาบาลที่นั่นเป็นยังไงฮะ

ครับค่ะแล้วเหมือนเขาติดเครื่องเครื่องมันก็แดงดังตี๊ด
เหมือนกับน้องไม่ได้หายใจแล้ว
ระหว่างทางนี้ไกลไหมนานไหมประมาณ
เดินทางประมาณห้าถึงสิบนาทีได้ค่ะระยะทางมันไม่ได้ไกล

ไม่รู้สึกตัวค่ะหนูดูในจอออกซิเจนในเลือดลูกหนู

วนอยู่แค่นี้ค่ะไม่เกินไม่เกินสี่สิบสักที
เรียกชื่อถามอะไรน้องก็ไม่รู้สึก

พอไปถึงที่นั่นก็นิ่งไปเลย
ใช่ค่ะพอเอาวางลงเตียงปุ๊บก็นิ่งไปเลย
เขาก็เลยแจ้งว่าให้เราสองคนรอข้างนอก

ประมาณสามสิบนาที
นาทีแรกคุณหมอคุณหมอเดินออกมาบอกว่า

โรงพยาบาลประจำจังหวัดแล้วนะใช่ค่ะ
ทำใจหน่อยนะน้องมีเลือดออกที่ปอดเป็นจำนวนมาก

เอาเลือดออกที่ปอดมันออกมาได้ไงอะไรอย่างนี้
ทั้งที่น้องก็ปกติแข็งแรงดี
แล้วก็ขอให้หมอหมอช่วยชีวิตลูกผมหน่อยนะอะไรอย่างนี้

อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอร้องคุณหมอคุณหมอก็พยายามช่วยชีวิตนะครับ
ก็สี่สิบ สี่สิบนาทีผ่านไปเขาก็ออกมาบอกเราอีกเราก็ขอเขา

เขาเขาบอกว่าคือพยายามแล้ว
คือน้องยังไม่กลับมาเลยเดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวเข้าไปดูน้องด้วยกันดีกว่าอะไรอย่างนี้
เราเข้าไปเขาก็พยายามช่วยอยู่ก็ดูดเลือดออก
ลูกเราก็ไม่ฟื้นเราก็เลยบอกพอเถอะค่ะลูกหนูไม่กลับมาแล้ว

ประมาณตีสองยี่สิบค่ะ

โดยผล ที่ระบุออกมาในใบรับรองต่างๆของโรงพยาบาล จังหวัดร้อยเอ็ดบอกว่า

มีเลือด มีเลือดออกที่ปอด
ตรงนี้แหละครับที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ของน้องโอโซน
ติดใจสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ทั้งที่ ก็ส่งลูกเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่มีอาการตัวรุมแล้วก็ไอเท่านั้นเอง

หลังจากนั้นรับศพลูกชายมาไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน

ระหว่างนี้มีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเอกชนแห่งนั้น มาที่งานของลูก

มามอบพวงหลีดให้แล้วก็ มอบซองทำบุญให้สองหมื่นบาทค่ะ
แล้วเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นได้สอบถามไหมฮะว่าว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น

เขาก็มีแต่บอกว่าขอโทษขอโทษอย่างนี้ค่ะเสียใจด้วยขอโทษ
เพราะว่าเพราะว่าทีมพยาบาลที่มาคือทีมพยาบาลที่วอร์ดนั้นที่รักษาน้องวันนั้นเลย

คุณหมอไม่ได้มาครับ มีเฉพาะทีมพยาบาล
เราก็เลยติดใจเป็นคำถามอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ใช่ครับมันเกิดอะไรขึ้น
คือเราก็ถามเขาก็บอกว่าขอโทษ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง